เรื่องของการเมืองกันหน่อยคุณผู้ชมเข้มข้นขึ้นทุกวันนะฮะ
หลายฝ่ายก็คิดว่าบรรยากาศมันจะมีความขัดแย้งกลับมาเหมือนที่มันเคยเป็นหรือเปล่า
มีการออกมาแสดงความคิดเห็นจากอดีตหัวหน้าพักประชาธิปัตย์รวมทั้ง
ไม่น่าเชื่อนะมีแนวคิดว่าจะให้พักประชาธิปัตย์กับพักเพื่อไทยจับมือกัน
คืออันนี้พูดมาตั้งแต่แรกเริ่มเลยแต่ตอนแรกเขาก็มีจุดยืนไงว่า
ไม่มีทาง เขาแยกกันอยู่แล้วชัดเจน
ล่าสุดมีแนวคิดว่าควรจะจับมือกันเพื่อต่อสู้คอสช.
เขาว่าอย่างนั้นนะฮะเอามาดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันก่อนคุณผู้ชมครับ
นายพิชัยรัฐกุลอดีตหัวหน้าพักประชาธิปัตย์นะฮะก็มาแสดงความคิดเห็นเรื่องของทิศทางทางการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์หลังเลือกตั้ง
เขามั่นใจแบบนี้เชื่อมั่นว่าจะไม่เลือกข้างคอสช.
เพราะยึดหลักยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยและในระบบรัฐสภาพร้อมระบุว่า
ถ้าหากจะต่อสู้กับคอสชเนี่ยพักประชาธิปัตย์จะต้องจับมือกับพักเพื่อไทย
เพราะว่ามีนายทักษิณชินวัฒน์ซึ่งถือว่าเป็นนายกที่มาตามระบอบประชาธิปไตย
ซึ่งเป็นคนละส่วนกันกับเรื่องคดีความหรือความประพฤติส่วนตัวจึงต้องให้เกียรตินะครับ
เพราะว่าทั้งสองฝ่ายไม่ยอมกันแน่นอน
นายทักษิณคือกุญแจที่จะทำให้ปัญหายุติได้
เมื่อสี่ปีก่อนนายทักษิณยอมจับมือกับพักประชาธิปัตย์แล้ว
แต่ว่าพักประชาธิปัตย์ไม่ยอม
ก็เลยอยากจะให้มีการอภัยกันบ้าง

อาจจะกลับไปเป็นความขัดแย้งเหมือนเดิมหรือเปล่า
เพราะว่ารู้ดีว่าฝ่ายคอสช.
ไม่ต้องการให้นายทักษิณนั้นกลับมาแน่นอนนะครับ
ขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายก
รัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบอกว่า
ไม่ขอออกความเห็นถึงความเป็นไปได้
ที่ทั้งสองพักใหญ่จะจับมือกัน

ตนเองไม่ใช่พักประชาธิปัตย์และไม่ใช่พักเพื่อไทย
แต่ว่าเขาเป็นลุงป้อมแค่นั้น
นะฮะก็รอดูต่อไปว่าสองพักนี้จะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
การจับมือกันกับการลงสนามเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับ